ที่ผู้ชายคนหนึ่งอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับ
ไปกับทางผู้อำนวยการโรงพยาบาล

แล้วก็มีเซ็กซาดิต
มีเซ็กซาดิตจนเลือดออกจากรูทวาร
ณเวลานี้เขาบอกมันก็ยังออกอยู่

ตำรวจสพสะดาวและก็ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
นำตัวในนัทผู้เสียหายอายุยี่สิบสามปี

ไปชี้จุดในห้องพักโรงแรมที่เกิดเหตุ

ของโรงแรมที่อยู่ที่บ้านด่านนอก

ทนายอาร์มเนี่ยนะครับพาผู้เสียหายไปยังสภสะดาว
แจ้งความกับพนักงานสอบสวนดำเนินคดีกับพลโทนายหนึ่ง
ให้การในรายละเอียดและข้อเท็จจริงทั้งหมด
รวมทั้งหลักฐานที่เป็นผลตรวจร่างกายจากแพทย์
ในนัทผู้เสียหายเปิดเผยบอกว่าเขาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
หมอประเมินอาการว่ามีเลือดออกมากและออกไม่หยุด
และอาจเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้
แพทย์ผู้รักษาแจ้งว่ามีบาดแผลในรูทวาร

ขณะนี้นะครับหมอให้กินยาฆ่าเชื้อ
เพื่อให้แผลมันยุบหายอักเสบแล้วเดี๋ยวมันจะสมานเอง

คุณผู้ชมรอบรูทวารเนี่ยนะครับเส้นเลือดดำนะ
อันตรายนะแตกอะนะครับ
แล้วก็ให้มารักษาตัวที่วัดปัจจุบันเลือดยังไหลตลอด
และยังมีความเสี่ยงอยู่ต้องใช้ผ้าอนามัยซับเลือดอยู่ตลอดเวลา
คุณผู้ชมครับหลังเกิดเรื่องคู่กรณีนะครับ
ส่งข้อความมาคุยด้วยนะครับโดยพิมพ์มาบอกว่า
เรื่องมันใหญ่โตแล้วผมถูกให้ออกจากราชการช่วยลบข้อความด้วย
ผู้เสียหายก็ตอบกลับไปว่าพี่ไม่รับผิดชอบเลย
พี่จะให้ผมทำไงเมื่อพี่ไม่รับผิดชอบนะครับ
ทางนายพลเนี่ยก็เลยขอเบอร์ติดต่อแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนไปเคลียร์นะ
นายนัทผู้เสียหายยังบอกอีกว่าการมาแจ้งความไม่ได้มาเรียกเงินอะไร

คือคู่กรณีไม่ได้โทรมาขู่หรอกก็มีแค่มีการขู่นะครับ

แล้วกองทัพบกที่ออกเอกสารชี้แจงว่าตั้งคณะกรรมการนะครับ
มีคำสั่งให้นายทหารคนดังกล่าวไปช่วยราชการในส่วนกลาง
ส่วนที่มีการกล่าวหาเรื่องการทำร้ายร่างกาย
กองทัพบกบอกให้เป็นไปตามขั้นตอนของคดีเนื่องจากเป็นเรื่องส่วนบุคคล
ในนัทเขาว่าไงในนัทก็บอกว่าไม่ยุติธรรม ไม่ยุติธรรม
กองทัพไม่เห็นชี้แจงเรื่องประเด็นการใช้สารเสพติดเลยนี่นัทเขาว่านะ
ก็ในคลิปก็เห็นชัดว่ามันมีประเด็นนี้ด้วย
เขาบอกว่าถือเป็นเรื่องใหญ่ที่กองทัพบกต้องชี้แจงครับ